อีกหนึ่งเรื่องที่พาไปดูก็ต้องฝากเตือนกันเอาไว้ล่ะ
เพราะว่าอ้นละหมานกันเลยทีเดียว
เมื่อเจอกับเจ้าตัวพันนี้วิ่งเข้าบ้าน
ทำไมทำไมมันถึงต้องเข้าบ้านนี้
ทั้งที่เจ้าของบ้านมันไม่อยู่

คิดซะว่าจะไปหาของกินหรือว่าอะไรยังไงเกิดขึ้น

ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปไล่ล่าจับมันครับ
พาไปที่บ้านเลขที่นี้ก่อนนะครับ
อยู่หมู่บ้านเปี่ยมสุกเจ็ดถนนคลอง
ลำท่าแดงตำบลท่าสาราแดง

รู้แล้วรู้แล้วตัวอะไร

แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องปีนข้ามไป
เพราะอย่างที่ผมบอกเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
เข้าไม่ได้ก็ต้องปีนเข้าอะนะ
ก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทราบเรื่องนี้จากเพื่อนบ้าน

เขาเห็นว่าตัวอะไรไม่รู้มันวิ่งฟลดเข้าไปในบ้านหลังนี้
แล้วดูสิครับจะจับได้ไม่จับได้เนี่ยมันลำบากลำบลเหลือเกิน

ไม่ให้ขี่จักรยานเอาจักรยานบังเอาไว้

เขาก็ต้องเอาจักรยานเนี่ยบังเอาไว้แบบนี้

แล้วหัวมันไปติดในล้อจักรยาน

สี่คน เห็นไหม

ผมอยากให้เห็นขนาดของเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
บอกเลยใหญ่พอกับตุ๊กเข้
บ้านเรียกตุ๊กเข้ นี่ดูดู ตัวพอๆกับไอ้เข้เลย เนี่ยจับออกมาแล้วครับคุณ จระเข้จระเข้ จระเข้น้อยอะ สองเมตรได้อยู่นั่นน่ะ
ผู้ชมครับก็สุดท้ายไม่รอดหรอกครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่

เขามีวิธีการนี่คนนี้คือ
คุณพี่เพื่อนบ้านที่มองเห็นแจ้งแกเล่าว่า

เขาบอกว่าโชคมันไม่เข้าใครออกใครมันแล้วแต่จริงนะ แต่บอกไว้ก่อนไม่ใช่คุณ
ฟังผมแล้วเฮ้ยทำไงดีพวกเราเปิดประตูอาซ่ารอตัวเงิน
ตัวทองงูลงงูเหลือมเลื้อยเข้าบ้านเผื่อมีโชคมีลาภ มันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะนะหลายๆคนเขาเชื่อแบบนั้นแต่ไม่ต้องถึงขั้นเปิดประตูรอรับเพราะไอ้ของแบบนี้มันมาเนี่ยมันดุ